ส่วนข่าวนี้ขอร้องเพลงนิดนึงนะคุณผู้ชม

ทำไมมันมาทำไมมันมาเออ

แต่ที่เราร้องเพลงนี้เพราะว่ามันมีคนเก็บทรงไม่อยู่
ก็คือสองหนุ่มต่างวัยนะคะที่โดนสาวคนหนึ่งตก

น้องใหม่ดาวิกาคุณผู้ชม

นะไม่ใช่แค่พี่เต๋อฉันทวิทย์คนเดียวคุณผู้ชม
คนที่ตกหลุมรักน้องใหม่ดาวิกามีเยอะมาก
โดยเฉพาะหนุ่มคนนี้ค่ะรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งพี่หนุ่มกัญชัยของเรา
เจอน้องใหม่เข้าไปโอ้โหเป๋เป็นเหมือนกันนะจ๊ะ
สัมภาษณ์มาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำพี่หนุ่มในแสนจะชิว
พอมาเจอแขกคนพิเศษอย่างน้องใหม่มานั่งทอล์กเป็นแขกรับเชิญในวันกัญชัย
พี่หนุ่มเก็บอาการไม่อยู่ค่ะอาการของพี่หนุ่มจะเป็นยังไงอะไปดูกันเลยจ้ะ
จริง พี่หนุ่มเป็นคนขี้เขินป่ะคะ
พี่เหรอไม่นะ ทำไมถึงพี่ขี้เขิน หรอ
หนูดูเทปพี่แล้วหนูรู้สึกพี่มีแบบมุมแบบเหมือนเป็นคนขี้เขินน่ารักดีน่ารัก 君の虜になってしまえば คุยกับทางนักแสดงอย่างเงี้ย จะเขิน
หนูก็รู้สึกเหมือนพี่แบบว่าแบบ ใช่ถ้าอย่างเงี้ยจะเขิน
แต่รู้สึกแบบ ไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาอะลืมไปเลย

พี่ใหม่เนี่ยรู้ว่านี่พอเขารู้ว่าผมเป็นคนขี้เขินนะ

พอทีรายการตัวเองที่สัมภาษณ์ดุดันเอาดุดันเอา

คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม
รุ่นใหญ่โดนตกไปแล้วมาดูรุ่นเล็กโดนตกกันบ้างดีกว่านะคะ
เล็กขนาดไหนอะเล็กแบบห้าขวบอย่างนี้กันเลยดีกว่าคุณผู้

ปกติเนี่ยเขาเจอคนสวยบ่อยนะเพื่อนแม่แพทย์เยอะแยะมากมาย
แต่พอเจอสวยแบบสิบสิบสิบไม่หักอย่างพี่ใหม่ดาวิกา
โอ้โหน้องเรสซิ่งสิทธิ์แม่แพทย์
จะกระมิดกระเมียนตัวเกรงตัวบิดขนาดไหนคุณผู้ชม

ว่าใครจะสวยว่าใครจะซุปตา

ลูกเล็กเด็กแดงหรือว่านุ่มหล่อแก่แค่ไหน